ประกบคู่กับวินดีเซลเลยนะคะคุณ
ต้องแล้วนะคะรวมไปถึงออกมาอัปเดต
เรื่องที่ถูกเมาส์ไม่เลิกราเลยว่าไปศัลยกรรมอัพหน้ามาใหม่จริงหรือเปล่า

นักแสดงฮอลลีวูดสายเลือดไทยจาพนมยีรำ
ถือโอกาสที่บินกลับมาร่วมงานอีเวนต์ในบ้านเรา
ปเดตผลงานภาพยนตร์แอคชั่นภาคต่อ

ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าตอนนี้ได้ปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คาดว่าแฟนๆ จะได้ชมกันประมาณปีหน้า
แง้มให้ฟังว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้
จากทุกคนจะได้เห็นเขาบู้ด้วยมวยไทยที่คุ้นตาแล้ว

อาทิยิงปืนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านผล
และการเต้นป๊อปปิ้งบีบอยอีกด้วยค่ะ
ชิปเด็กก็ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จไปแล้วครับ
ผมเพิ่งกลับมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ